ค่ะ วันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในรายการ

วันเสาร์แบบนี้ก็มาเจอกับเราสองคน

มาในวันนี้กิจกรรมดีมีมานำเสนอ
และอยากจะมอบของรางวัลให้กับคุณผู้ชม

แต่ถามว่าจะได้ยังไงก็ทำตามกติกาของเรา

ดูข่าวของเราให้จบแล้วคุณก็จะตอบคำถามได้

เราถามไปว่า รถประเภทอะไรที่อยู่ก็สตาร์ทเอง

รถประเภทอะไรนี่มีแบบไหนบ้างครับพี่ฝน
อย่างเช่นรถเมล์ รถบรรทุก รถไฟ รถเก๋งรถกระบะอืม อ่า อ่า อ่า

แต่จะตอบได้ก็ต้องดูข่าวเราก่อนนะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าตอบได้นะคะ รับไปเลยค่ะ
ย้ำกันตรงนี้ทำให้ถูกกติกาก็คือ

รวมไปถึงแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมด้วย
เพื่อยืนยันว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดี
เราจะได้เช็คกับหมายเลขโทรศัพท์ให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
คุณตาสุดช้ำถูกพระหลานชาย
หลอกให้พาไปทำธุระแต่ระหว่างทาง

รถมอเตอร์ไซค์ของคุณตาหนีไปเฉยเลย

งานนี้นะคะหลอนกันตั้งแต่กลางวันแสกๆเลย
เมื่อรถคันนี้อยู่ก็สตาร์ทเองนะคะ

จะผีหรือจะคนหรืออะไรต้องติดตามค่ะ

โชเฟอร์หื่นผู้จาลวนลามสุดท้าย

คู่กัดสะบัดข่าว
มาเรื่องแรกกันหน่อยนะครับ
เห็นใจคุณตาท่านนี้ก็คือหลานชาย

นั่นแหละครับมาขอร้องให้คุณตาเนี่ย

แวะที่จะทำธุระนิดนึง

คุณตาเองก็ไปแจ้งความนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณตาอยากจะทำเพราะว่า
เผื่อจะเป็นกำลังใจเผื่อจะไปโดนบันดาลใจให้หลานคนนั้น
ที่เป็นพระเปลี่ยนใจเอารถมอเตอร์ไซค์มาคืน

เจ้าที่ทาง ฝ่ายประคำ ขอให้ นายอิทธิ์พระเว้น

พระม่อนเพราะว่าพระเอฟนี่ ที่เอาไป ขอให้กลับมาคืน
เออโดนบันดาลให้พระเอ็มเปลี่ยนใจ เอามอเตอร์ไซค์มาคืน
เนี่ยครับ ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถา
ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอะพี่ฝนนายอิตนะฮะ
คนนี้ฮะนายอิดนุษย์ผักแว่นอายุหกสิบเอ็ดปีคุณตานี่แหละฮะ
มากับญาติญาติเลยมาที่บริเวณตรงนี้นี่คือจุดที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ตรงบริเวณสามแยกทางเข้าฝ่ายประคำตำบลโคกมะม่วง
อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ ทำพิธีเลย ค่ะ
กรวดน้ำบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดนจิตดนใจ
ให้พระหลานชายก็คือพระเอ็มที่ก่อเหตุขโมยมอเตอร์ไซค์น่ะ
ให้นำรถมอเตอร์ไซคันนี้ของคุณตามาคืนเถอะ
เรื่องของเรื่องคุณตาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
พระเอ็มพระหลานชายที่ก่อเหตุน่ะเป็นหลานของภรรยาที่มาหาที่บ้าน
จังหวัดบุรีรำนะก็มาขอให้คุณตาเนี่ยช่วยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์

คุณตาก็เห็นเอาก็ญาติกันหลานกัน นี่ อา ค่ะ
ก็ซ้อนท้ายมาเดี๋ยวตาไปส่งเอง
ระหว่างทางก็แวะเติมน้ำมันนะ
ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่หลังจากเติมน้ำมันเสร็จ
ขับไปอีกสักพักแวะจอดข้างทาง
ข้างทางเพราะว่าคุณตาแกอยากจะแบบทำธุระ
ก็คือจะไปจอดเพื่อปัสสาวะข้างทาง

จังหวะที่กำลังทำธุระอยู่นั่นแหละ
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มันสตาร์ทไง

น่าเห็นใจขนาดไหนคนแก่คุณตา
ไม่รู้จะทำยังไงอะตกใจกับค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีโทรศัพท์แต่ทำอะไรไม่ถูก

พอจะตั้งสติได้และยังโชคดีเพราะมีกำนันที่รู้จักกัน
ขับรถผ่านมาแถวนั้นตัวคุณตาเองก็เลยโบกมือขอขอไปด้วย
รถมอเตอร์ไซค์โดนพระหลานชายขโมยไปแล้ว
หลังจากนั้นครับคุณตาก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจนะฮะให้ช่วยติดตามให้หน่อย
และจากการตรวจสอบประวัติของพระเอ็ม
พระเอ็มเนี่ยเพิ่งพ้นโทษคดีฆ่าคนตาย
แล้วจากนั้นก็ไปบวชเป็นพระอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะฮะได้ประมาณสักหนึ่งพรรษา
เอางี้ละกันคนเรามันควรจะได้โอกาสถูกไหมล่ะ
ทุกคนก็คิดแบบนั้นว่าพระเอ็มน่าจะกลับตัวกลับใจ
เป็นคนดีแล้วสุดท้ายมาก่อเหตุขึ้นอีก
โอ้โหเสียใจมากนะทุกคนเสียใจหมด
โดยเฉพาะลูกสาวของคุณตารู้สึกเสียใจมากค่ะ
ที่เนี่ยเหมือนกับลูกตัวเองมาก่อเหตุแบบนี้กับพ่อของตัวเอง
แล้วก็ในในสภาพที่เป็นพระ ด้วยนะคะ อื ม อะ
ก็เลยอยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะฮะให้ใครที่เห็นรถจักรยานยนต์
อยากจะให้ดูอีกสักทีนะฮะรถมอเตอร์ไซคันนี้นะครับ
ขอไข่สบศแล้วก็ททงแปดห้าสองบุรีรำ
ก็ลองแจ้งข้อมูลนี้ไปทางคุณตำรวจได้นะครับ

ก็ยังไงก็ต้องฝนว่าเดี๋ยวก็ได้คืนค่ะเดี๋ยวก็ได้
ไปดูกันต่อนะคะหนุ่มคนนึงค่ะไปเปิดบัญชี
แต่ว่าเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่แบบ
เจ้าหน้าที่ซักถามนู่นนี่นั่นเยอะ

เพิ่นเครียดว่าสั้น เพิ่นศูนย์เพิ่นเครียด มันศูนย์มันศูนย์

พี่เบาๆพี่ เบาๆ เต็มคาราเบล
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม

โอ้โหคือแบบว่าเหมือนกับมาแบบเต็มเลยอะ

แค่จะมาเปิดบัญชีต้องต้องหงุดหงิดขนาดนี้เลยเหรอ
ใส่พนักงานธนาคารที่เสียงดังลั่นเลย ไม่พอใจค่ะ ครับ
ที่พนักงานนี้เขาถามข้อมูลเยอะนะคะซึ่งผู้โพสต์ก็คนที่เป็นลูกค้าด้วยกัน
เขาถ่ายไว้นะคลิปนี้เขาบอกว่า
งั้นก็แสดงว่าคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยน่าจะเห็นท่าทางไม่ดีแล้ว
เขาก็เลยเตรียมมือถือเอามาถ่ายพฤติกรรมคนนี้

ใครหันไปมองเนี่ยเขาก็ตะคอกใส่เลย ว่า

ทุกคนก็เลยไม่กล้าที่จะคุยด้วยนะคะ
พอถึงคิวของตัวเองก็เนี่ยเปิดฉากพูดใส่พนักงานดังลั่นเลย

พนักงานก็ต้องบอกว่า เอาจริงจะกี่บาทก็แล้วแต่พี่ พูดดี
แต่ว่ามันจะมีขั้นต่ำขั้นต่ำอะไรของเขาอยู่

ซึ่งเขาก็แบบเขาก็ไม่ยอมเขาก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีบอกว่า
ทำงานที่ไหนบริษัทไหนอะไรเขาบอกไม่มีชื่อเป็นคนไทย

แล้วก็ออกจากธนาคารไปนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ทั้งพนักงานแล้วก็ผู้ใช้บริการโอ้ก็งงกันเป็นไก่ตาแตกเลย
บอกว่าเขาไปโมโหมาจากไหนถึงได้ผ่านแบบนี้

มิจฉาชีพค่ะเขามารับจ้างให้เปิดบัญชีก็มีเยอะ

ใช่แล้วค่ะค่อยพูดค่อยจากันนิดนึงโกรธใครโมโหใคร

เออทำใจเย็นร่มไว้นะไม่งั้น
อารมณ์มันก็จะมาเต็มคาราเบลแบบนี้
เป็นข่าวที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นข่าวปลอม

เพราะยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยเวลาโทรศัพท์
เรามักจะไม่ได้โทรเข้าเบอร์กันแล้ว
เรามักจะโทรเข้าทางไลน์

ใช้การโทรทางไลน์นี่แหละมันมีข่าวบอกว่าถ้าใช้โทรทางไลน์แบบนี้มากเกินไป
อาจจะทำให้เกิดโรคก็คือสมองสมองเนี่ยมีเรื่องของเนื้องงเนื้องอก
เป็นไปได้หรือเปล่าไปติดตามข่าวนี้หน่อยนะครับ
มาเล่าให้ฟังกันจะได้ไม่ต้องไปแชร์
นะเรื่องของเรื่องฮะมีการแชร์ข้อความกับข่าวที่ว่า
อันตรายจากการโทรทางไลน์อาจทำให้เกิดเนื้องอกในสมอง

ข่าวปลอมครับเป็นไปไม่ได้หรอกครับโอเค
ไปเกิดเนื้องงเนื้องอกในสมอง
เออถ้าเนื้อไม่งอกอะไรก็สั่งเป็นกงตรงก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่าไป

ล่าสุดทางสถาบันประสาทวิทยา
เขาตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงมาว่า

เรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับ

ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของโลกก็มีทุกที่อยู่แล้ว

ในบริเวณที่ใกล้กับเสารับส่งสัญญาณก็ไม่แตกต่างจากบริเวณที่อยู่ห่างกันออกไป
หรือแม้แต่ผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่พกพาติดตัวไปได้ทุกที่เนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยนะการใช้โทรศัพท์เนี่ยจริงไอ้ข่าวแบบนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแล้ว
แต่เขายังไม่มีเรื่องของการศึกษาที่ยืนยัน
เรื่องของผลกระทบกับสัญญาณโทรศัพท์ที่มีต่อคนต่อสมองต่อส่วนต่างของร่างกายอย่างจริงจัง
เพราะฉะนั้นนะครับพอมีข่าวแบบนี้มีข้อความแบบนี้ออกมา
ก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ข่าวจริงแต่อย่างนี้ละกันฮะ
เรื่องของผลกระทบในการใช้โทรศัพท์นานมันมีอยู่แล้ว
คุณผู้ชมพี่ฝนเวลาเราใช้โทรศัพท์นานๆอย่างเช่นคุยนานมือถือร้อนไหม

หรือว่าตัวหูฟังแบบไร้สายเดี๋ยวนี้ก็มีใช้กันทั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ถ้าเป็นไปได้ใช้ทางนั้นก็ดีไม่ต้องถึงขั้นแบบ เอา มือ ถือ มาแนบที่หู ค่ะอา เอา แนบ เลยใช่
และถ้าเกิดว่าไปเจอกับข่าวปลอมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพ
ก็ลองโทรไปเช็คสอบถามกับหมายเลขนี้ที่เราขึ้นให้อยู่นะครับ
ใช้โทรศัพท์มือถือนานๆแล้วหน้าดำนะคะ

ไม่เกี่ยว อ๋อเหรอคะ?

ยังไงข่าวจริงข่าวปลอมยังไงก็เช็คกันดีแล้วค่อยแชร์นะคะ

ไปดูกันต่อนะคะ อุบัติเหตุที่สี่แยกไฟแดงของคุณลุงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ล้มแล้วล้มอีก ล้มอีกแล้วก็ล้มล้มล้มอีกแล้ว โอ้ โอ้ย
โอ้โฮ

นี่แหละค่ะล้มแล้วล้มอีกนะคะล้มอีกแล้วก็ล้มอีกแล้วนะคะ

ของเจ้าของรถที่เจ้าของที่เขาโพสต์เนี่ย
เขาบันทึกเหตุการณ์ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
บริเวณสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่ง
ซึ่งคุณลุงเนี่ยเสื้อสีฟ้านะ คะเสื้อสี ฟ้าแขนยาว นี่ นี่นี่นี่
หมวกกันน็อกด้วยนะ เต็มใบสีขาวเลย ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็เสียหลักล้มทรงตัวไม่อยู่
ในขณะที่รอสัญญาณไฟจราจรแบบนี้แหละค่ะ
เนื่องจากว่ามาจอดติดไฟแดงอะเนาะ
เออทำให้เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็เพื่อนๆเขาเห็นรถล้มนะ
เขาก็ลงไปช่วย นะคะลงไปช่วยพยายามประคองคุณลุงขึ้น เออ
อ่าพยายามแล้วแต่ว่าก็ยังล้มอีกนะคะ
ตั้งขึ้นมาแล้วก็คุณลุงก็ทำล้มอีกอ่า
ซึ่งทรงตัวไม่อยู่แบบนี้เซไปเซมา
จักรยานเกือบจะทับรถตัวคุณลุงเหมือนกันนะ
นี่นี่นี่ ล้มอีกแล้ว นี่ ล้มอีกแล้วก็บอกแล้วนะ
จนเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วต้อง ติดต่อหาเพื่อนหรือหาญาติอืม
มารับคุณลุงและเนื่องจากคุณลุงไม่สามารถกลับบ้านเองได้แล้วนะคะ ครับ อืม
นี่บางช่วงในคลิปนี้มีนั่งคล่อมจักรยานแล้วก็

ลุงบอกว่าลุงไม่เมา ลุงไม่เมาแต่ว่า ลุงต้องไม่ขับนะ เออ ก็
ก็ไม่ได้มากล่าวหาว่าลุงเมาหรือไม่เมานะ
แต่เห็นท่าทางลุงแล้วเนี่ยถ้าให้ขับต่อเกรงว่าจะเป็นอันตราย

บอกอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะล้มแล้วล้มอีก

เดี๋ยวนี้ไอ้คำนี้มันมาบ่อยเหลือเกิน อีกคำนึงก็มา

แต่ให้ดูกันเนี่ยนะครับก็ฝากเตือนกันเนาะ

คืออย่างนี้ถือว่าเป็นพลเมืองดีที่ช่วยกันสอดส่องดูแล

ขอให้คุณลุงแบบว่ากลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะครับ
ใครที่นั่งแท็กซี่จริงเนี่ยยุคนี้มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอกนะ
ผู้ชายเองบางทีก็ต้องระวังตัวด้วย
แต่ที่จะให้ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอนั่งแท็กซี่นะฮะจากหมอชิดจะไปลงที่จุดหนึ่ง
แต่ในระหว่างทางมันเกิดเหตุที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ
เพราะคนขับแท็กซี่มีการเปิดรูปที่เป็นผู้หญิงใส่บิกินงบิกินี่
ดูก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ก็ไปดูคนเดียวดิ
แต่ลักษณะเหมือนเปิดตั้งใจให้คนด้านหลังได้เห็น

แล้วมีการพูดคุยในลักษณะลวนลามด้วย

แบบนี้ก็ชอบนั่งอยู่นะ ถ้าให้ก็เอา ไม่เอา

ไม่ขอทวนประโยคซ้ำหรอกนะ เนี่ย ค่ะ
แต่ได้ยินมาแบบนี้มันชัดเจน

เปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็ดูภาพ
ลักษณะของผู้หญิงที่ใส่บิกินี่อะไรแบบนี้
แล้วเนี่ยเปิดแบบตั้งใจให้คนข้างหลังเห็น
ค่ะ โอ้ แล้วก็พูดจาแบบ
ใช่ไหมผู้หญิงคนนี้ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
แต่เธอทำใจดีสู้เสือแล้วก็นั่งต่อไปจนจบแล้ว
อย่างที่เห็นในคลิปเธอพยายามหัวเราะ
เพื่อเหมือนกับเป็นการกลบเกลื่อนประมาณว่า
เอ้าก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ
แล้วก็รอจังหวะจนถึงที่หมายแล้วเธอก็ลงดีกว่า
ถ้าเป็นฝนฝนจะแกล้งโทรหาตำรวจ
มันมีวิธีมากมายพี่ ฝนที่จะป้อง กันตัวเราเอง มันมีวิธี ใช่
แต่เล่าให้ฟังหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะว่า
คนที่เขานั่งแท็กซี่มาเนี่ยเขาบอกว่าเขานั่งมาจาก
หมอชิดจะไปเอกมัยแล้วปรากฏว่าอยู่
คนขับแท็กซี่ก็มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
กราฟิกที่เราขึ้นให้อย่างที่ผมบอกไปกับพฤติกรรมของเขา
เธอบอกนะฮะว่าตอนแรกก็อยากจะขอลงเหมือนกัน
แต่อย่างนี้มันก็ถือว่าไม่ได้ไกลมาก
แล้วรถมันก็เหมือนจะติดมันก็หาแท็กซี่ยากอยู่นะ
เธอก็ทำใจดีสู้เสือแหละก็อย่างน้อยเนี่ย
มันก็ยังมีเพื่อนร่วมทางเต็มไปหมดมันก็ไม่ได้อยู่ในที่เปลี่ยวอะไร

ถูกต้องครับเป็นตอนกลางวันครับเธอก็ทนนั่งต่อไปจนถึงที่หมายนั่นแหละครับ
สุดท้ายนะครับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นำคลิปนี้
เรื่องราวนี้ไปแจ้งความกับทางตำรวจ
เพื่อจะเตือนคนอื่นให้ระมัดระวังนะครับ
หากไปเจอกับคนขับแท็กซี่ลักษณะแบบนี้
หรือจะเป็นคันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีนะครับ
แต่ผมบอกไว้ก่อนนะเอายังไงซะ
คนขับแท็กซี่ดีมีเยอะแยะมากมาย
แต่หลายครั้งที่เราต้องเอาเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
เพราะเป็นการเตือนภัยกันและไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ขนาดว่าเราเนี่ยนะเล่าข่าวแบบนี้บ่อย

ยังมีเลยอะแสดงว่าเดี๋ยวนี้คนเราแบบว่า
อาจจะเครียดมากหรือเปล่าคุณชนะคุณ ชนะเครียดไหมคะ?อืม
เครียดครับแต่ก็ไม่เคยไปลงในลักษณะแบบนี้นะครับ
ก็ไปทำอย่างอื่นให้หายเครียดอย่างเช่นเล่นกีฬาก็ได้

หรือว่ามาดูข่าวของเราก็ได้คู่กัดสะบัดข่าว

อ ก็มีสนุกสนุกนะคะ ไม่ต้อง เครียดนะคะ ใช่

ตั้งใจดูข่าวนี้ให้ดีเพราะว่าข่าวนี้แหละคือคำถาม

ไม่มีคนน่ะ ไม่มีคนเออทั้งๆที่ เฮ้ยหลอนอะเดี๋ยว ไปดู ภาพกันดี กว่ามันรถอะไรยังไงอะว้าย ไปดูไปดูกัน หน่อยครับ
อยู่ๆก็ดังขึ้นแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงไหมคะ

ค่ะนาทีนั้นเป็นใครใครก็หนีใครก็วิ่งนะ ใช่ครับ
สาวสองคนนะคะพากันหลอนเมื่ออยู่ๆนะ

นะ รถกระบะคันนี้ที่จอดอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ยที่ สตาร์ทเอง คันนี้แหละอืม
ทีแรกก็นึกว่ามีคนอยู่ในรถ
พอไปส่องดูเนี่ยผ่านกระจกเข้าไป ไม่เห็นใครสักคนบนรถเลย
ทำให้เกิดคำถามมากมายในหัวพร้อมทั้งขนที่หัวก็ลุกขึ้นด้วย
ว่าใครเป็นคนเปิดแล้วก็ใครเป็นคนสตาร์ท

ทีมข่าวก็ลงได้ไปพูดคุยกับนางสาว เอ่อ ลีนิกานะคะ แดงประเสริฐนะคะ เจ้าของคลิปเนี่ย นี่นี่นี่
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบริษัทแห่งหนึ่งภายในชุมชนเขาวังเมืองใหม่หมู่ห้านะคะครับ
ตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูไปก่อนลักษณะท่าทางเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่ฝนนะ
แล้วเห็นบอกว่าเวลาเนี่ยที่ช่วงเกิดเหตุมันสักเก้าโมงเช้า
งเก้าโมงของวันที่ ยี่สิบเจ็ดครับวันเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วสองคนนี้เหมือนกับว่าขับมอเตอร์ไซค์แล้วมาจอดอยู่ตรงนี้พอดี
พอเขาได้ยินเสียงสตาร์ทรถมาดังมาจากรถข้างของเขา
ก็คือรถกระบะคันนี้ก็เลยเดินไปส่องดูนึกว่ามีคนนั่งอยู่แต่ไม่มีค่ะ
นาทีนั้นน่ะคิดดีไม่ได้แล้ว คิดในใจอย่างเดียวต้องมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ
แล้วเนี่ยรถคันนี้กระจกมันใส ก็เลยมองเข้าไปเห็นแล้ว ไม่มีคนในรถอ่าใช่ ถูกต้อง
ไม่มีหันไปมองหน้าเพื่อนแล้วพร้อมใจกันส่งเสียงวิ่งนะคะ
รีบใส่เกียร์หนึ่งสตาร์ทตัวเองวิ่งหนีออกมานะคะ ครับ
ก่อนที่จะรีบเข้าไปบอกคนในออฟฟิศนะคะ เพราะว่ารถคันนี้คือสตาร์ทเองนะคะ
และยังมีกลิ่นควันแล้วก็กลิ่นเหม็นไหม้ออกมาจากรถด้วย
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
เนื่องจากเจ้าของรถเขาไม่อยู่จอดทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันแล้วด้วย
เหมือนมันสตาร์ทไม่ติดก็เลยคิดว่าจะจะมาช่วยเขาดูก็เลยเล็งหาคนขับแต่หาไม่เจอ

นี่แหละค่ะสตาร์ทเองนะคะ

ก็ประสานช่างซ่อมมางัด รถนะ อืม

ซึ่งพบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับหรอก

อ่าจึงทำให้การดึงคั่วแบตเตอรี่
ก็เลยดึงคั่วแบตเตอรี่ออกมา
มันจะได้หยุดสตาร์ท ใช่ค่ะซึ่งช่างใหญ่นะ
เขาก็มีประสบการณ์มานานแล้วแหละ
สันนิษฐานนะบอกว่าอาจเกิดจากระบบไฟฟ้าภายในรถกระบะคันนี้แหละ

กรณีนี้อาจเกิดจากสายไฟชำรุด
หรือว่าถูกพวกหนูอะไรอย่างนี้กัดขาดนะคะทำให้สายไฟเกิดช็อตได้

โชคดีที่เกียร์ยังว่างนะ
ไม่พุ่งเข้าไปข้างหน้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกียร์แบบ
เขาใส่เกียร์หนึ่งอะไรอย่างนี้รถอาจจะพุ่งนะ
รถมันพุ่งได้เลยนะ รถมันพุ่งได้

รถคันนี้ก็ยังเป็นใช้การสตาร์ทแบบ
ใช้กุญแจเสียบแล้วหมุนสตาร์ท ใช่แล้ว
เดียวกันเกียร์เองเนี่ยเราก็ได้ดูแล้วว่าเป็นเกียร์แบบเกียร์กระปุก
เกียร์แบบปกติทั่วไป
แล้วทุกครั้งถ้าเกิดว่าคนที่ใช้เกียร์กระปุก
ถ้าจอดรถเอาไว้ส่วนใหญ่ บางคนเขากลัวรถไหล
เขาจะเข้าเกียร์หนึ่งไว้รถมันจะไม่ไหล

แล้วถ้าคันนี้เกิดเข้าเกียร์หนึ่งเอาไว้แล้วมันมีการสตาร์ทเองแบบนี้
แล้วอาจจะพุ่ง อาจจะพุ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะในการจอดรถแต่เบื้องต้นเขาก็ ยังไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของรถนะ รถมันพุ่งได้นะ
ก็ตอนนี้กำลังประกาศหาเจ้าของรถอยู่นะคะ ส่วนครับ แล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าเขาก็ประกาศตามหาเหมือนกันพี่ฝน

ป้ายทะเบียนรถคนเขามาดูกันเยอะไงว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยรถคันนี้มันทะเบียนอะไรขอดูหน่อยมันใกล้ถึงวันแล้ว
เอามามามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ฝนจะบอกให้นะคะ

เจ้าแม่น้ำฝนนะคะ จะมาบอกให้เจ้าของ ทะเบียนรถคันนี้ก็คือ ครับ ครับ คือ
ตาน ตะดาดา นสองศูนย์ตะตะตะแปดเจ็ดโอ้โฮเดี๋ยว โอ้ โฮ

ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับไอ้สิ่งที่ว่าจะงมงงมงายอะไรนะ
ยว เสียงสอง

แล้วไปตอบคำถามกันให้ถูกเราถามไปว่ารถประเภทอะไร
ที่อยู่ก็สตาร์ทเองได้ส่งมาทางไลน์นะครับ
เดี๋ยวเราจะรอดูว่าใครจะตอบถูกและเร็วที่สุด

เรื่องนี้กันบ้างครับฝากเตือนภัยคนที่เขาขับรถเทลเลอร์นะครับ
เรื่องของเรื่องเขาขับมาที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อจะมารับจ้าง
คือจะมาหางานทำนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
แต่สุดท้ายไม่ได้งานแล้วครับเข้ามาที่นี่มากายร่าง
กลายเป็นโจรโรคจิตมาขโมยกางเกงในซะอย่างนั้นนะครับ

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันจับพฤติกรรมได้ชัดเจน
มีทั้งผู้ก่อเหตุและเพื่อนของผู้ก่อเหตุนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับนายสุทัศน์ศรีงามที่อยู่หมู่เจ็ดบ้านหนองคูขัน
ตำบลร่อนพิบูรณ์อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ คนนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของโรงงานทำอิฐบล็อก
แล้วก็มีตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความสงบหมู่บ้านหรือว่าชรบด้วย

คุณสุทัศน์เขาเล่าว่าช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
ขณะที่ นายสุทัศน์แล้วก็นางวันวิสาภรรยาเนี่ยนะฮะทั้งคู่เนี่ยออกไปคุมงานที่โรงงาน
แล้วก็ให้ลูกสาวสองคนอายุสิบสามคนหนึ่งและเจ็ดปีคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน
แต่ก็อยู่ที่บ้านกับคนงานอีกคนนึงนะ
ตอนนั้นนะครับก็มีนายวีรยุทธ์ทองคำอยู่อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวพัทลุงฮะ
ขับรถเทรลเลอร์มาจอดที่หน้าโรงงาน ตรงนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็เดินเข้ามาในบ้านพูดคุยกับคนงาน
สักพักเนี่ยคุยไปคุยมาคนงานเขาขับขี่รถออกไปทำธุระข้างนอกไป ไม่นานหรอกครับแป๊บ เดียวประมาณยี่สิบนาที ค่ะ ค่ะ
แต่นายวีรยุทธ์ แสดงความเป็นโรคจิตทันทีเลย เห็นว่าไม่มีคน ก็เลยไปขโมยเอาชุดชั้นใน
เสื้อในสี่ตัวกางเกงในอีกห้าตัวของลูกสาวเจ้าของบ้าน เนี่ยฮะคว้าไปแล้วครับเอาไป แล้วครับค่ะ อ๋อ
พอก่อเหตุเสร็จนายวีรยุทธ์เนี่ยทำทีเข้าไปในห้องน้ำ แล้วก็คาดว่าจะเอาไอ้ชุดชั้นในต่างๆเนี่ยไปซุกซ่อน ก็คือใส่ยัดเข้าไว้ในตัวบ้างอะไร บ้าง แล้วเตรียมที่จะหลบหนีไปฮะโอ้โห ทำแบบนี้เลยนะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทางเจ้าของบ้านเขาเพิ่งมารู้ว่ามีการถูกขโมยกางเกงในไปก็เพราะว่าช่วงสักสองทุ่มครึ่ง
นายสุทัศน์และนางวันวิสากลับมาบ้านไงแล้วภรรยาคุณวันวิสา จะเดินไปเก็บผ้าที่ตากไว้ปรากฏว่าชุดชั้นในหาย
หายไปทั้งหมดเก้าชิ้นก็อย่างที่ผมบอก เสื้อในสี่ตัวกางเกง ในอีกห้าตัวครับ เยอะนะเยอะนะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่คำถามนะ ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะแต่เล่าให้ฟังเฉยว่าเนี่ยของกลางทั้งหมดเต็มไปหมดเลยฮะ
สุดท้ายต้องไปดูกล้องวงจรปิดและเห็นพฤติกรรมของนายวิรยุทธ์ทั้งหมดเลย
ก็เลยไปแจ้งเอาไว้กับทางผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็เจ้าหน้าที่นะฮะ
ให้ไปช่วยตรวจค้นตัวนายวีรยุทธ์ แล้วเชื่อไหมนายวีรยุทธ์ยังนั่งชิวอยู่บนรถเทลเลอร์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ก็คือเหมือนไม่สะทกสถาน สุดท้ายจับได้พร้อมของกลางชุดชั้นในตอนแรกเจอสองตัว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สักพักค้นไปค้นมาตำรวจมาแล้วตอนนั้นแล้วก็เจอที่เหลืออีกเจ็ดตัว
สุดท้ายนะครับก็เนี่ยฮะคนก่อเหตุเขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วที่ก่อเหตุไปน่าจะเป็นเพราะว่าฤทธิ์ยา ไปเสพยามาด้วยครับ
สุดท้ายก็โดนแจ้งความดำเนินคดีไปนะครับกับสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ทำลงไปครับ
โอ้โห ขโมยไปได้อะไรอะ ขโมยไปนั่นน่ะสิ
ภัยสังคมเอามาฝากเตือนกัน เอามาฝากเตือนกันนะคะ
ใครที่มีชุดชั้นในโอ้ไม่ใช่ มันคืออาจจะต้องเก็บดีแต่จริงผมเชื่อว่าเขาเก็บดีแล้วแหละ
แต่บางทีมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยความไม่ตั้งใจจริง ใช่ค่ะ
เอาไปดูเรื่องที่แบบว่าชุ่มชื่นใจกันหน่อยนะคะ ดีครับเปลี่ยนอารมณ์หน่อย
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้นะคะคำว่ารักแท้มีอยู่จริงนะคะ
แล้วก็ชีวิตคู่คือคือเราต้องอยู่ด้วยกันดูแลกันยามทุกข์ยามสุขยามยากอะไรอย่างนี้
เราต้องอยู่ดูแลกันนะคะคลิปนี้ใครดูก็ทั้งยิ้มไปด้วยทราบซึ้งแล้วก็น้ำตาคลอไปด้วย

โอ้โ ห เออ เนี่ยค่ะ เป็นความรักที่แบบว่า โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ
คือเขาแบบช่วยเหลือภรรยาเขาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะ สองปีที่แล้วนะ ดูแลกันใกล้ชิดไม่ห่างไกลเลย อืม นี่
ใครดูก็ต้องน้ำตาไหลกันทั้งสองทั้งสองสามีภรรยาน่ารักมากๆเลยนะคะ
คือสามีเนี่ยทั้งร้องเพลงทั้งเต้นทำทุกอย่างให้ภรรยาเขาเนี่ยยิ้มได้
เรียกได้ว่าชีวิตคู่แบบนี้คือแบบ รักแท้มันมีอยู่จริงนะคะ
คือคนดูคลิปเนี่ยเยอะมากนะเป็นล้าน เป็นล้าน หนึ่งจุดห้าล้านนะหนึ่งจุดห้าล้านวิวเลย

อยากจะรู้จักคนที่อยู่ในคลิปแล้วครับพี่
ชายคนนี้นะคะชื่อว่าคุณนำพลลิฤทธิสุวรรณนะคะ
หรือพี่ขุน เรียกพี่ขุนนะคะ พี่ขุน
พี่ขุนได้โพสต์คลิปนี้ค่ะคือซึ่งพี่ขุนได้ดูแลภรรยาชื่อคุณสองนะ คะ อ่า
ที่ป่วยติดเตียงจากโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปไล่ดูคลิปที่พี่ขุนเนี่ย
นำลงไว้คลิปแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบ นะ
ซึ่งเขาได้กอดภรรยาประคองขึ้นจากเตียงเลย
ปรับท่านั่งให้กันดูสิคะนี่เหมือนเป็นการแบบว่าช่วยให้
ใช้กล้ามเนื้อเพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ทุกครั้งที่ทำอิริยบทต่างพี่ขุนนะ
จะคอยพูดให้กำลังใจเก่งมากน่ารักมากแข็งแรงมาก
เก่งขึ้นทุกวันคือให้กำลังใจตลอด
ถูกต้องค่ะ ส่วนนี้ค่ะเป็นคลิปที่พี่ขุนเนี่ย
เดี๋ยวจะดูถือกระดานให้ให้พี่สองนะคะเขียนชื่อตัวเอง

ตอนแรกก็ยังเขียนไม่คล่องนะแต่พยายามฝึกไปทุกวัน
เขียนไปเขียนมาจนเขียนคำว่า รักคุณ เนี่ยคำว่า โอ้ย
ได้เห็นคำนี้แล้วโอ้โหน่ารักนะ
คือถ้าเป็นพี่ขุนนะพี่ขุนต้องน้ำตาไหลอะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพนะคนที่แบบเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย
อาการนะคุณผู้ชมนะกล้ามเนื้อมันจะอ่อนแรง
มันจะไม่สามารถควบคุมได้แต่สามารถเขียนคำนี้มาได้
อาจจะดูแบบว่าไม่ตรงเท่าไหร่หรอกใช่แต่คุณดูเอาเหอะเขาทำได้แล้วอ่ะ
แต่มันสวยงามนะคะ มันไม่ ตรงแต่มันสวยงามนะมัน สวยงาม
คุณผู้ชมดูสิเขาต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหน
ที่จะทำให้ภรรยาเนี่ยคือเข้มแข็งขึ้นมาได้ขนาดนี้นะคะ
ไล่ดูคลิปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือเริ่มโพสต์ทั้งทั้งหมดเนี่ย

สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ
พี่ขุนของเรานี่อยู่เคียงข้างภรรยาไม่ห่างเลย
ทำทุกอย่างเพื่อภรรยาที่เขารักจริงนะคะ
ซึ่งคลิปล่าสุดเนี่ยลงไว้เมื่อ หนึ่งวันที่ผ่านมา อุ๊ย โอ้ เหรอ
เป็นภาพที่พาภรรยานั่งรถเข็นไปสูดอากาศนอกบ้านนะคะ
ชาวเน็ตเห็นก็ตามมาให้กำลังใจกันแบบเพียบเลยนะคะ
น้ำตาไหล เห็นแล้วน้ำตาไหล ชื่นชมในความรักของทั้งคู่นะคะ เนาะ อืม

ที่ยั้งยืนยงจริงนะคะ

ขอให้พี่สองแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเร็วๆนะคะ
ปิดเบรกนี้ด้วยข่าวความประทับใจกันเลยละกันเนาะ

ย้ำกันถึงเรื่องของกติกานะครับส่งกันมาผ่านทางช่องทางไลน์เท่านั้นนะ
กับคำตอบที่เราถามไปว่ารถประเภทอะไรที่อยู่ก็สตาร์ทเอง
งสตาร์ทเอง ฉะนั้นให้รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่า gift voucher ห้าร้อย บาทจากบิ๊กซีรออยู่ค่ะ ครับ
ครับอย่าลืมนะแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
มาดูเรื่องนี้หน่อยแม่ลูกผูกพันลูกก็ไปเที่ยวไปเล่นของลูกอะเนาะ
แม่ก็ต้องไปตามสิลูกยังเด็กอยู่แถมมันเย็นแล้วแต่ลูกดื้อไม่ยอมกลับ
แล้วคิดจะสู้แม่ ดูสิแม่กับลูกจะเป็นยังไง เอาล่ะสิ
กลัวจังเลยครับ
แท่เทียงอะไรพี่จะไปสู้แม่เหรอ

รองเท้าครับ แล้วลูกเปลี่ยนกิ่งไม้ใส่
เฟี้ยงกิ่งไม้ใส่ โดนไหมโดน้ แม่ไหม โอ ย
เฉียวน่าจะเฉียวน่าจะเฉียวนะ
สุดท้ายโดนสิ เอาแล้วอาวุธอาวุธหลุดมือแล้ว
ลูกไม่รู้ทำไง ร้องใส่เลย เอางี้
อย่างนี้ค่อยสอนค่อยบอกเด็กเนาะ
ว่าเรื่องของการที่แบบว่าจะทำร้าย
เรื่องของการเอาสิ่งของต่างมาคว่างปลาใส่กัน
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักด้วย สิ่งที่ไม่ดี
จะทำนะลูกนะแล้วถ้าอยากจะไปเที่ยวต่อ
หรืออยากจะอะไรยังไงคุยกับแม่
บอกกับแม่เขาดี บอกแม่ได้

เวลาผมจะไปไหนเนี่ยผมก็บอกแม่ประจำ
บอกว่าก กลับเช้า ลับไม่ดึกกลับไม่ดึก
ถูกครับขอบคุณครับพี่ฝน

รี่พอตเตอร์ที่เขา มีไม้กายสิทธิ์ มีไม้
แล้วก็ทำการปลดอาวุธของอีกคนนึงอะไรประมาณนี้
ไปดูกันต่อนะคะเมื่อลูกชายร้องไห้จะกินนม

แต่แม่ใช้วิธีการอะไรที่ทำให้ลูกหยุดร้องงอแง
ดีอะอันนี้น่ารักมากๆไปดูกันค่ะ
อะไรคะ

มามากินนมหน่อยจ๊ะ

แต่สุดท้ายพ่อแม่บอกว่าอยากกินใช่ไหมลูก
ค่อยพูดลองพูดแบบน่ารักขอดีน่ารักสิ

ค่ะเพราะว่าเด็กก็เหมือนผ้าขาวนะคะใส่อะไรให้เขาไปเขาก็จะเป็นแบบนั้น
ซึ่งเนี่ยค่ะก็คือถ้าเขาร้องงอแงแล้วเอานมให้เขากินเลย
แล้วเขาก็จะนึกว่าอ๋อทำแบบนี้เขาถึงจะได้กินนม

นี่ก็เป็นวิธีการสอนของคุณแม่ที่เอาไปใช้ตามได้นะ

ติ๊บตอปท่านนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ

ใครที่ยังไม่ได้ตอบคำถามนะยังคือคิดอยู่ว่ารถอะไรนะ

ดีจังแต่ว่าน้องก็ต้องทำการบ้านด้วยนี่สิ
ต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน

จะทำยังไงก็ไปดูสิค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม

โหไอ้หนูเก่งเก่งจริง

เนี่ยที่สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้

อ่าเราก็เอาเอาเอาเอาเท้าเนี่ยหนีบเชือกนะคะ

แล้วก็ดึงเชือกไกวเปรย์น้อง

ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบนี้เห็นแล้วก็น่ารัก

แบ่งเบาภาระคุณแม่
เนี่ยใช้เท้าน่ะเบานะ
เดี๋ยวเหยียบแรงไปเดี๋ยวน้องเด้งออกมา

น่ารักที่สุดเลย
และที่ดีสุดก็คือผู้โชคดี

ของเราในวันนี้นั่นก็คือ
อ
ยินดีด้วยนะครับกับคุณทรนพัฒน์นะครับ
ตอบมานะฮะตอบมาว่ารถกระบะก็ถูกต้อง

แล้วก็ทำตามกติกามีแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์
เดี๋ยวเราจะเช็คความถูกต้องนะครับว่าใช่ตัวจริงอะไรยังไง

นั่นก็คือบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาท

ได้รับไปเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ

เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในสบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับเราได้ใหม่นะคะในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย
เราจะลากันไปด้วยภาพนี้ค่ะ
น้องแมวนะคะเขาทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
คล่อมเขาเดินคล่อมไอ้เสาระเบียงหรือเปล่านะ

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ